คุณแพทย์นับประพาก่อนหน้านี้ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการเงิน
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะ
แต่ทางตำรวจบอกว่ามันมีอยู่บางประเด็นที่ยังสงสัย
เรื่องของเงินหลักล้านที่มีการโอนไปให้หลายคน
ทางเจ้าที่เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเรียกคนจ้างงาน
คนที่จ้างงานคุณแพทย์เนี่ยต้องมาชี้แจงด้วย
จ้างงานอะไรให้ค่าตัวคุณแพทย์เท่าไหร่
เพื่อจะดูเส้นทางการเงินดูที่มาของเงินในบัญชี
ส่วนทนายความของคุณแพทย์เนี่ยบอกว่าขอเลื่อน
การส่งเอกสารประกอบรายได้เดี๋ยวจะไปส่งให้ต้นเดือนเมษานะคะ
พลตำรวจรีชาตรีภัยสารศิลป์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้เปิดเผยถึงกรณีที่พนักงานสอบสวนส่งจดหมายขอเอกสารประกอบรายได้
ของนางสาวณปภาตันตระกูลหรือคุณแพทย์นักแสดงชื่อดัง
ซึ่งเป็นภรรยาของนายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือเบนท์เรสซิ่ง
ผู้ต้องหาคดีร่วมกันฟอกเงินจากการกระทำความผิด
เกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งจะครบกำหนดในวันพรุ่งนี้นะคะ
มีนาคม ทนายความของคุณแพทย์ขอเลื่อนส่งเอกสารทั้งหมด
ไปเป็นต้นเดือนเมษายนและหลังจากพนักงานสอบสวน
ได้รับเอกสารนี้รวมถึงเอกสารจากธนาคารแล้ว
ก็จะมาพิจารณาว่าต้องเชิญเบนท์เรสซิ่งเข้ามาสอบสวนเพิ่มเติม
หรือเปล่า ส่วนพรุ่งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนเรียกพยาน
ซึ่งระบุในเอกสารที่แพทย์นำไปมอบให้ก่อนหน้านี้
ว่าเป็นคนจ้างงานคือเรียกมาให้ปากคำเลย
สอบสวนเมื่อไหร่ ส่วนความคืบหน้าการดำเนินค
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับนายนัทพลนาคคำหรือบอย
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเครือข่ายนายไซสนะ
สัปดาห์นี้เนี่ยได้เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับในบอย
ในการทำธุรกรรมทางการเงิน รับโอนเงิน หรือทำบัญชีให้
มาสอบสวนค่ะมาดูความเชื่อมโยงต่าง
ซึ่งบางคนอาจถูกตั้งข้อหาเช่นเดียวกับเบนซ์เรซซิ่งด้วยนะคะ
ฐานสนับสนุนให้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
เดี๋ยวต้องรอผลการสอบสวน
และตรวจหลักฐานของผู้ที่เชิญมาสอบปากคำก่อน

ยังไม่พบว่ามีบุคคลมีชื่อเสียงหรือลูกนักการเมือง
เข้ามาเกี่ยวข้องกับในบอยค่ะ